นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
และสีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถ
สวัสดีครับ ผมออฟกิรติเทพทันสวัสดีค่ะ
ดิฉันมิวสุริมาถาริไทยบดิลักษ์ค่ะ มาที่ไหนสนุกที่นั่น มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น นี่คือรายการ
ไปพร้อมกับดารามหาสนุกซึ่งเป็นดาราคนโปรดของคุณเลย
เราจะไปตามหาปริศนามหาสนุกนะครับว่าใครคือตัวจริงนะครับ
แล้ววันนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะแล้วเรานะคะก็ยืนอยู่ที่อุทยานสวรรค์

แล้วมีนี่ด้วยมังกรสวรรค์ตัวใหญ่

มากมาแล้วก็ต้องแบบถ่ายรูปเช็คอิน
พี่ออสแล้วหนูแนะนำพี่ไปวันก่อนคาสาร

สวยมากเลยนะพาสารเป็นจุดชมวิวนะครับ
จุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมาก

มหาสนุกของเราทั้งสามท่านเลยนะครับ
คุณโกติอารามบอย คุณเฟี้ยวฟ้าวและคุณสตาร์บัคครับ

อ่อนน้อมอ่อนน้อมสวัสดี ค่ะ โอ้ สวัสดีครับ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
นู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้สวยงามกว่าเมื่อก่อนเยอะ มาก สวยเยอะนี่เพิ่งสร้างแล้วสวยมาก นี่แล้วพี่บั๊กล่ะพี่บั๊กเคยมานครสวรรค์

ครั้งแรกเลย ใช่ครั้งแรกเลย เรื่องจริงป่ะเนี่ย โอเควันนี้ขอบคุณดาราทั้งสามท่านเดี๋ยว
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็จะมีเรื่องราวของการ
แล้วมังกรก็คือแบบ ตัวยาวมาก
ในการเชิดมังกรสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ

คอย แบบ นำทางคอยล่อมังกรอยู่ คอย ล่อ

ใครคือเหล่งจูตัวจริง
ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

เพื่อค้นหาว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

ต้องทายกันว่าใครคือตัวจริงนะครับ
อาจจะมีหนึ่งคนอาจจะมีตัวจริงสองคน
หรืออาจจะเป็นตัวจริงทั้ง สาม คน
หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ
ด้านหน้าคุณผมจะมีป้ายหมายเลขอยู่

ถ้าคุณเชื่อว่าสามคนนี้เป็นตัวจริง

ไม่ต้องยกเลยครับส่งสัญญาณอย่างเดียว
เวลาตอบเนี่ยถ้าตอบเกินไปนิดนึง

หนึ่งแสนบาท

ตัวครับ สวัสดีครับ ผม

ผมกนกศักดิ์วูครับ ชื่อเล่นวูครับ

เบอร์สองน่าจะเป็นแป๊ะยิ้มอะไว้เลย

ดาราทั้งสามท่านนะครับต้องช่วยกันถามครับ

จากปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่าน

ผมเหรอ ไม่ใช่เมือง เนี่ยเสียเวลาตรง

วมังกรครับผมครับ ผลไม้เหรอผลไม้ ผมผ่านแล้ว แก้วมังกรดีเลยก่อน
แช่เย็นด้วย สงสัยสี่โลร้อย

ครับ มังกรกินอะไรเป็นอาหาร

ครับเพราะเป็นสัตว์ของเจ้าแม่กวนอิมครับ

เบอร์สามขยี้ต่อเลยเบอร์สาม ห้าสิบสอง

กี่มิลกี่มิล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

คนที่เป็นเหล่งจูเนี่ยต้องมีน้ำหนักเท่าไหร่

ไม้ครับ ส่วนจำนวนคนเนี่ยร้อยแปดสิบคนเพื่อสลับปรับเปลี่ยนกันไปครับ ถามเบอร์
เวลาฝึกตอนกี่โมงเขาฝึกกี่โมง
เขาฝึกกันช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยจะพักเพราะแดดมันร้อนครับ
กลางคืนมีไหม กลางคืนมีครับ
เพราะว่ามังกรเนี่ยจะโชว์ตอนกลางคืนด้วยครับ

อยากรู้อะคือผมเพิ่งมานครสวรรค์ครั้งแรก

จากเขาแต่พวกกูไม่ได้อะไรจากมึงเลย
เนี่ยไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ยไม่มีอะไรได้จากมึงเลย

แล้วเดี๋ยวพี่โก้จะรู้ว่าคำถามผมเนี่ยมีประโยชน์

เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตามหากันนะครับว่า
ใครคือเล่งจูตัวจริง

คุณสตาร์บัคเลือกหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสาม
เฮ้ยคุณซัดหมายเลขหนึ่งซะหนักเลย

พวกนั้นมันเป็นคำถามหลอกเชิงจิตวิทยา

เก่งเก่ง ถามว่าถามว่า
ที่นั่งข้างหลังมีใครเข้าใจมึงไหม
คุณเอ็มเลิกหมายเลขสองหมายเลขสาม หมายเลขสองหมายเลขสาม

ดูหน่วยก้านดูสู้คนกากัน

พี่มั่นใจว่าเบอร์สามนี่น่าจะใช่

ว่าที่ยกกันมานี่จะถูกหรือเปล่า

ไม่ได้ยิงเขา ยิง เขายิง ไม่ใช่ เราไม่ใช่เรา

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดู
ว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

ในหนึ่งคณะนี่ต้องมีกี่คนหมายเลขหนึ่งครับ
มี สิบสอง คนครับผม แต่มีคนเดียวที่ขึ้นยอดครับผม
เบอร์สามครับมังกรหนักประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองร้อยโลครับหัวหัวกระหางนะครับตัวไม่เกี่ยว
หัวจะห้าสิบโลแล้วก็หางห้าสิบโลครับ

เขาจะต้องขึ้นอยู่บนแบบยอดเสาสูง
วันนี้ผมมีเสาเหล่งจูที่เป็นแบบสาธิตอะ
เสาต้นนี้นะครับจะเป็นเสาสำหรับเหล่งจูใช้ฝึกซ้อม
เหมือนที่ต่อยมวยเลย ถ้าพร้อมแล้ว
หมายเลขหนึ่งครับดนตรี
โอเค

หมายเลขสองครับ หัว หัว
หัว หัว หัว หัว

ปริศนาหมายเลขสามเชิญครับ ดนตรี

เบอร์หนึ่งไม่น่ามาเป็นหลงจู้น่าไปเป็นกายกรรมเปียงยางหรือเส้าหลิน
แต่ว่าดูดูพริ้วมาก พริ้วไหวดังสายน้ำเบอร์หนึ่งนะ

ตื้อเบอร์สองก็ยัง ยังไม่ไม่เท่าไหร่นะ
ถ้าเป็นหลงจู้จริงต้องดูแข็งแรงกว่านี้
เบอร์หนึ่งเนี่ยว้าวมาก ตอนแรกดูเขาหน่วยก้านเขาไม่น่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมตัวอ่อนขนาดนี้เพราะตัวอ่อนเนี่ยต้องฝึกเยอะนะ

ก็ ยังอิ่ม

ปากดี เรียกได้ว่าพูดเก่ง ปากดี

แล้วเบอร์เบอร์สามเนี่ย

แต่ก็ยังมีบางจังหวะที่ยังไม่ค่อยหรือจะแกล้งหรือเปล่า

คือแบบมีทักษะในการควงกระบองอะ
แต่คราวนี้เนี่ยผมคิดว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญมากเลย

สำหรับเบอร์สองเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกัน

แต่ว่าจริงๆเขาอาจจะเป็นเหล่งจูจริงๆก็ได้

แต่ผมคิดว่าลำดับที่สามเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นจริงเลย
คิดว่านะเขาน่าจะรู้จังหวะในการ
วิธีเป็นเหล่งจูอะในการควงกระบองอะ
ผมคิดว่านะตอนนี้ผมมีเลขในใจแล้วแหละ

เอาละยังไม่รู้นะว่าเลขอะไรแน่นอน
อาจจะมีตัวจริงหนึ่งคนตัวจริงสองคนตัวจริงสามคน
หรือไม่มีตัวจริงเลยก็ได้

เอ้าทำไมคุณเหลือเบอร์สามเบอร์เดียวคุณสตาร์บัค

โอ้โห ฟิสิกส์อะ ฟิสิกส์ก็ มา ไป ฟิสิกส์ซะแล้ว จำเข้ามา
โอเคสตาร์บัคเลือกเบอร์สามพี่อิม พี่อิมค่ะ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเพราะเบอร์หนึ่งเนี่ยดูดูตัวอ่อน

แล้วก็เบอร์สามค่ะดูเขามั่นใจ
อย่างที่บอกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยดูปราดเปรียว
ดูว่องไวเพราะว่าการที่จะเล่น
อยู่คณะสิงโตหรือคณะมังกรแบบนี้เนี่ย

ประเฉงเบอร์สองเนี่ยตัดไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ได้

เบอร์สองนี่เป็นคนเก็บชุดมังกร

ไปพักก่อนอาเชิญ

กับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะกับช่วง Challenge มหาสนุกนะคะ

ที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับ challenge ของเรา
โดยในวันนี้เรา challenge ของดีเมืองนครสวรรค์
เขาคือคุณมาหัดพระเจ้าครับ

ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ไข่นกกระทา
ไปจนถึงตัดคั่วดอกกุหลาบโอ้โห

ขนาดคุณโกติที่ว่าเป็นเซียนหนังสติ๊กเหมือนกัน

แต่ challenge มหาสนุกของเราในวันนี้

จะออกไปทางแกล้งวัดใจกันเสียมากกว่า
โดยในวันนี้เราจะท้าให้คุณมาหัดพระเจ้า

แต่ถ้าไม่กล้ารับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เอ้ากล้าหรือไม่กล้าครับคุณสตาร์บัค

เฮ้ย
เจ๋งเลยพี่โก้ โคตรเจ๋งเลย พี่โก้เร็ว เร็ว อะ ปรบมือฮะปรบมือ ไอ้

เหมือนได้เกิดใหม่เลย

ผลที่โดนฟันคงจะเละอะ

และนี่คือช่วงโชว์มหาสนุกค่ะ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

พบกับโชว์พิเศษของปริศนามหาสนุกหมายเลขหนึ่งครับ เดี๋ยวไฟกระเด็น
ปริศนามหาสนุกหมายเลข๑ครับ
เจ๋งเจ๋ง เอาแล้ว

อันใหญ่เล
โอ้โห

ไม่เอาไม่เอา โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาก เอฟ ซี เลยเนี่ย ยอดเลยสุดยอดเลย เจอท่านี้เป็นไงเจอท่า
อ๋อผิวเลย ผิว เลยอะ โอ้โห ผมว่าที่เขาทำเมื่อกี้มันยาก

บาทแน่ๆแล้วเนี่ยอ้าวขอบคุณครับปริศนาหมายเลขหนึ่ง ขอบคุณครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดู ปริศนามหาสนุกหมายเลขสองนะครับ
ดูความสามารถพิเศษของเขา

สมัยก่อนมันฟันดาบจริงๆแล้วมันเอา

ทำไมคุณมาอยู่ฟันดาบอะไรเงี้ยครับ อ๋อ

ซึ่งวันนี้ พี่ๆเขาก็มาทำให้เอาปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วขอบคุณครับขอบคุณหมายเลขสองนะครับ

ปริศนามหาสนุกหมายเลขสามครับ มา

หลังจากคำสั่งที่ไม่ใช่

ย
เป็นคนที่ละครียง

เฮ้ย

ทีนี้ต้องถามแล้วหมายเลขสามผมอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่นะครับอ๋อโอเคโอเคโอเค

คณะแองกอร์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากลำโพครับ
เองกอร์คณะเองกอร์เจ้า พ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับก็เป็นเองกอครับ

แต่ละท่านแต่งตัวไม่เหมือนกันเลยสอนเราหน่อย
คือยังไงครับเห็นแบบเขียนหน้าไม่เหมือนกัน
เป็นตำนานแต่ละหน้าละหน้าด้วยครับ
แต่รายละเอียดตำนานต้องถามคนโตกว่านี้
คือถามผู้ใหญ่กว่านี้ แต่มีความสวยงามและงดงามมากนะครับ ใช่ครับ
ดูสังเกต ถ้าถ้าถ้าริมสุดด้านซ้ายมือที่เขาเรียกเป่าสัง

เป่าหอยสังจะมีตรงบริเวณหน้าผากนะครับงดงามมาก
พี่ให้เกียรติเรามากนะครับเขาแต่งเตรียมรอไว้ตั้งนานแล้ว
เพราะว่าปิดเป็นความลับทั้งหมดเลยเพื่อมาเซอร์ไพรส์กับดาราทั้งสามท่าน
จะได้เห็นแบบนี่คือหนึ่งในเรียกว่าเป็น
ของดีของดีของจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเลยนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากครับขอบคุณมากครับ

ขอบคุณคุณอามากครับ ขอบพระคุณมากครับ
ทำไมคุณถึงชอบโชว์อันนี้ครับ?
ผมรักในการเล่นอันนี้ผมชอบอันนี้
ในการวาดหน้าสีมันสวยดีครับเลยอยากโชว์อยากเล่นครับ ออก

เพราะอย่างที่บอกอันนี้คือการโชว์ความสามารถพิเศษของเขา

เดี๋ยวเราเชิญปริศนามหาสนุกทั้งสองหมายเลขเลยครับ

เอาละครับย้ำนะครับนี่คือรอบสุดท้ายนะครับ

เพื่อพาตัวเองเข้าสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุกของเรา

ลุ้นรางวัลมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
อาจจะมีหนึ่งคนสองคนสามคนหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ
คุณต้องตอบโดยที่ยกป้ายที่อยู่ด้านหน้า

คือจะบอกว่าหนูรู้ตั้งแต่คำถามแรกแล้วแต่ว่าหนูก็แก
สามสังเกตไหมว่าหนูไม่ทิ้งเบอร์สามเลย

คนที่จะเล่นอันนี้ต้องแข็งแรง

เขาอยู่พัทยา ฮะ

คนที่เป็นอ่าเร่งจูนี่ค่ะต้องผิวสีดำ
ทำไมอะ เพราะเขาต้องตากแดดตากลมตากฝน

ปะปลายกลางวันบ้างเบอร์สองเนี่ยไม่ใช่เลย
ออฟฟิศออฟฟิศตอนควงลูกแก้วเนี่ยเบอร์
หนึ่งพวงซ้ายขวาหมุนติ้วติ้วถามว่า
มังกรเนี่ยมันจะตามยังไงทัน เข้าใจป่ะ? อ๋อ
เออเออเออเออเฮ้ย

ก็อย่างที่บอกครับเพราะว่า
คนที่จะมาทำงานทางด้านนี้ต้องมีใจรัก
ผมเห็นใจเขามากกว่าการที่เขาแสดงนะครับ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
ถ้าผมทายผิดนะเดี๋ยวผมเนี่ยปีนขึ้นไปบนเหลี่ยงจูเอง
ผิดคุณจะปีนขึ้นเสาไปเป็นเหล่งจูเองเลย เดี๋ยวผมเป็นเหล่งจูเอง
จูเอง นะ โอเค งั้นมาดูกันว่า หนึ่งในสามท่านนี้หรือสองในสามท่านนี้หรือสามในสามท่านนี้ หรือไม่มีเลยสามท่านนี้ครับ ปริศนามหาสนุกหมายเลขหนึ่ง สอง สาม
ใครคือเหล่งจูตัวจริง

เบอร์สามเก้าเก้าให้ดูหน่อยสิ เอ๊ะ เอออ้าวอ้าว ตื่นเต้น

ไม่มีเหล่งจูตัวจริงเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว

แล้วก็เปิดร้านอาตีพิซซ่าถาดยักษ์ครับผมครับ

วงกระบองไฟมันติดตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้วครับ
เป็นงานอดิเรกครับผมเล่นแทนกีฬาครับผม
เขาเล่นแทงกีฬาเขาเล่นควงกระบองอยู่อย่างนี้เลย

ผมทำอาชีพ ไอ ที Support ครับ
เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ

คนละเรื่องเลย โอ้พี่โคตรแม่นเลย นั่งออฟฟิศ

คือใจรักครับผม แล้วก็มาเรียนครับ ใจรักเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูเบอร์สามที่พวกคุณตอบกันดีกว่า
ผมเอ่อเป็น maintenance สำหรับสัญญาณโทรศัพท์เสาถูกเสาสูงครับ
เฮ้ย ฮะ โอ้โหไม่เกี่ยวอะไรเลย โอ้โห
ฟังใหม่หมายเลขสามคุณแนะนำตัวคุณทำอะไรครับ
เป็นเมนเทอร์เนนต์เกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์ครับ

เคยเพิ่งเพิ่งซ้อมใช่ไหมหรือว่ายังไง

เฮ้ยพี่โก๊ะ เฮ้ยเก่ง แต่ว่าเอาจริงเอาจริงตอนที่เขาควงควง

คือมันเหมือนเลยว่าถ้าเรานึกภาพว่าเป็นมังกรตามอะ
เขาจะมีต่ำนะต่ำแล้วก็ขึ้น

ปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลขของเรานะครับ
ไม่ใช่เหล่งจูเลยครับ

พอเห็นตัวจริงทำคุณสิทธิโชคมาเที่ยง จากคณะไหนครับคุณบอล ครับผม
มังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ป่าน้ำโพครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้มาไว้ข้างๆก่อนไว้ข้างๆเดี๋ยวไว้ที่ผมก่อน ครับ

ตั้งแต่เริ่มเล่นประมาณ สิบสาม ปีครับ
คือคือเหล่งจูจริง ๆ แล้วคืออะไรอะครับ
ก็เป็นคล้ายลูกแก้วครับลูกแก้วมังกรเลยครับ อ๋อ
ก็คือปริศนาเราก็ตอบถูกมาเหมือนกัน

เป็นลูกแก้วมังกรเลยอ๋อจริงๆแล้วเขาเขาแค่หมุนแค่นี้เอง

เป็นบางท่าแต่ส่วนใหญ่จะเหมือนพี่โก้บอกนะ

อย่างพื้นล่างนี่คนปกติแบบ
ต้องมีคนจะเล่นต้องมีความจินตนาการ

มีอยู่ ยี่สิบสอง ก้านไม้ถูกไหมครับ
เขาจะต้องเอาคนอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ คนคอยเปลี่ยนตลอด
มังกรตัวนี้จะวิ่งอยู่ตลอดเวลา

นั่นคือเล็งจูก็ต้องทำอยู่ตลอดเวลา

เหล่งจูก็ต้องมีหลายคนสลับสับเปลี่ยนด้วยใช่ไหม
ครับแต่คนขึ้นเสาจะมีแค่คนเดียวครับ
นั่นหมายถึงว่าเหล่งจูในหนึ่งคณะมีกี่คนครับ

คือไม่ใช่ใครก็จะมาขึ้นได้ใช่ไหม

เฮ้ย ไม่อันนี้

สุดยอดอะ แต่มาขึ้นได้ไม่น่าเชื่อ

นำการแสดงเชิดมังกรจากคณะมังกรทอง

กัน ขอดูเป็นชุดใหญ่เลยได้ไหมพี่ ครับผม ได้ครับพี่

การแสดงเชิดมังกรจากคณะมังกรทอง
เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
มังกรทอง สัตว์แห่งเทพเจ้า
อันเป็นสัญลักษณ์มงคลของชนชาวจีน
ที่มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมานับพันปี
เป็นหนึ่งในเทพแห่งสวรรค์ที่คอยดูแลให้บังเกิดสิ่งดีงามแก่มนุษย์โลก
ทั้งฤดูกาลความอุดมสมบูรณ์
และปกป้องคุ้มครองภยันตรายต่างๆจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง
จนเป็นที่เลื่อมใสเคารพศรัทธา
และถือเป็นสิ่งมงคลยามเมื่อได้พบเห็น
ด้วยลักษณะเด่นของมังกรเทพเจ้า
อันมีศีรษะคล้ายอูฐดวงตาคล้ายกระต่ายป่า
มีหูเป็นวัว มีเขาเป็นกวาง แผงคอสิงโต ลำตัวเป็นงู

อันเป็นเอกลักษณ์ที่ดูทรงพลังและงดงาม
ยามเมื่อเลื้อยเคลื่อนไหวผ่านเพื่อนำความสิริมงคลมาสู่ทุกหนแห่ง
จนเกิดเป็นประเพณีการเชิดมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
แห่งเมืองนครสวรรค์ในเทศกาลตรุษจีนทุกปี
และเป็นหนึ่งเดียวของการแสดงที่ดูทรงพลังตื่นเต้นเร้าใจ
เพราะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพมีความยาวทั้งสิ้นตั้งแต่หัวจรดหาง ห้าสิบสอง เมตร
และต้องใช้คนเชิดถึง ยี่สิบสอง ไม้ สลับสับเปลี่ยนกันตลอดการแสดง
รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ยามเมื่อเหล่งจูผู้ล่อแก้วมังกรขึ้นเสาไปล่อลูกแก้วกับมังกรทอง
ที่ความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร
เป็นที่งดงามตระการตาในการแสดงที่มีเพียงหนึ่งเดียวของเมืองนครสวรรค์
คุณผู้ชมครับ ถ้ายังจำกันได้คุณสตาร์บัคได้บอกไว้ว่า
ถ้าทายผิดเขาจะขึ้นเสาเป็นเหล่งจูไปสู้กับมังกรเอง
แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องทำตามสัญญาแล้วล่ะครับ
ถ้าผมทายผิดนะ เดี๋ยวผมเนี่ยปีนขึ้นไปบนเหลี่ยงจูเอง ดูปากพี่
เอ๊ะไป
ถ้าผมถ่ายผิดนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยปรินขึ้นไปบนเหร่งจูเอง
รู้ป่ะพี่
เดี๋ยวพี่เป็นเหร่งจูเอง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

แม่งแบบโอ้โห แม่งแบบหายใจ

ท้องเลยอะ
ไปไปไป รอดแล้ว
แล้วคุณสตาร์บัคก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้เป็นที่เรียบร้อย

ที่มาช่วยสร้างความสนุกให้กับทางรายการของเรา
เป็นไงคุณโอ้โหคุณขึ้นไปแบบเป็นเหล่งจูเลยอะ
ขึ้นไปนะ พอขึ้นไปอะคือคิดอย่างเดียว อะ

ยังไงก็ได้อะคิดเรื่องเกาะอย่างเดียวอะล็อกอย่างเดียว
เอาละฮะแต่ว่าคุณตาบ้าก็ลงมาแบบสบายๆปลอดภัยแล้วนะครับค่ะ
แต่ที่แน่ดาราทั้งสามท่านนะครับตอบผิดหมดเลย
เหมือนกันเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถือว่าดาราทั้งสามท่านต้องจับ

ในสามแผ่นป้ายนี้จะมีสองแผ่นป้ายเป็นรูปรถตุ๊กๆครับ
และอีกหนึ่งแผ่นป้ายจะเป็นรูปรถมหาสนุกคันนี้
ใครเจอรูปรถมหาสนุกเข้าไปลุ้นครับ
รางวัลมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ขอเลือกเลยแล้วกัน สูงสุดระดับหนึ่งเลือกเลขหนึ่ง เลือกเลย เบอร์หนึ่งออกมา
เป็น รถมหาสนุก เพราะฉะนั้น แน่นอนครับคุณสตา
มาเข้าสู่รอบแจ็คพอต แต่วันนี้ต้องขอบคุณน้องอิม
ก่อน ขอบคุณพี่โก้ด้วยนะครับได้เลย ขอบคุณพี่โก้
สียงปรบมือให้สองท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอบหน้านะคะกลับมาเจอกันค่ะกับรอบแจ็คพอตค่ะ

แต่วันนี้ต้องขอบคุณต้องอิ่มหน่อย
สนุก
กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะคะและนี่

ค่ะ ช่วงแจ็คพอตมหาสนุก ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้า

แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้ายให้ตรง
กับห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้แต่

กัน ห้า คู่ รับรางวัลแจ็คพอต หนึ่งแสนบาท เอาละและ สิบสอง แผ่นป้ายของเราสนับสนุนโดย

จะเป็นแผ่นป้ายตัวหยุดเกม

ครับ เล่งจูนะครับจากนครสวรรค์นะครับ

ไม่รู้ไม่รู้เอาตำแหน่งไหนครับ

เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า ฉลาดฉลาด

อะต่อต่อเลยสี่เลยเบอร์สี่เลย
อันไหนครับผม แผ่นป้ายไหนดี ต่อไป เลยนะครับ

เนี่ยโหเสี่ยงยังเลยอาจจะต้องทำประกันครับ
การชีวิต เอาเอามาที่สองดีกว่า
เอาไว้ที่สองนะครับป้ายไหนดี Family Guard ดีกว่าครับ เอาวางตำแหน่งไหนครับ
เอาไว้ตำแหน่งหนึ่งเลยก็ได้ครับ สุดท้าย ไปไหนดี เอาอันนี้ดีกว่าครับดิกุสโต้นะครับ ดิกุสโต้นะครับ
เอาล่ะมาลุ้นกันว่า Starbucks จะได้ไปกี่บาทนะครับ

มีมีมีมี มีมีมีมี เห็น มีมี โอเค
อยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอเค

เห็นอยู่เห็นกันอยู่ แผ่นป้ายที่สองตรงไม่ตรง ออกมาเป็น เอาเอาเอาเอา เอา เฮ้ย เขามาจริง เอาเหมือนกันได้
ไม่มี แต่คุณยังมีต่ออีกสองป้าย ไม่มี

มั่วตรงไม่ตรงออกมาเป็น โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโห
เฮ้ยได้ของแท้ ของแท้ของแท้

หยุดตัวหยุด ได้เดี๋ยวมาลุ้นอีกป้ายหนึ่งครับ

นี่เป็น โชคดีมากเลยอะ จริง

จบ

บาท ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย

รักเจ้าแม่ทับทิมครับ อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้โฮมมี่นะคะ

Family Guard ค่ะ หอชมเมืองนครสวรรค์ดิกุสโต เจดีศรีพุทธคยาวัดป่า

ให้คุณสตาร์บัคฝากผลงานอีกสักนิดนึงครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามดูนะครับผม

ทางช่องไทยรัฐสามสิบสอง

ติดตามรายการรถมหาสนุกนะครับผม

ที่ให้สถานที่ถ่ายทำกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์กันเยอะๆนะคะ
ที่นี่มีอาหารอร่อยแล้วก็ที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายเลย ใช่
ไม่ไกลจากกรุงเทพครับสองสามเก้าก็ถึงแล้วครับ
กิโลเมตรถึงแล้ว โอเคครับ ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวนครสวรรค์เป็นอย่างสูงนะครับ
ที่ สนับสนุนรายการรถมหาสนุกของเรา
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรถมหาสนุก
วันนี้สวัสดีครับครับสวัสดีครับ